คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของกินแล้วนะคะ
อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันลาบเมืองลีลาที่จังหวัดเชียงใหม่

ติดตามกันได้ในช่วง ตลอดกิน
โอ้โห สนุกสนานโจ๊ะพรึมกันมากเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมมาที่งานเทศกาลฤดูหนาวแม่ริมเฟสติวัล
สืบสารประเพณีท้องถิ่นปีหกห้าค่ะ
นี่ท่านประธานเปิดงานโดยการสับหมูสับเนื้อเลยนะคะ

ก็เตรียมแข่งขันทำลาบเมืองลีลากันเลยค่ะ
งานนี้นะจัดอยู่ที่ลานเพลินริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

นะคะแล้วก็ต้องสับแบบมีลีลาด้วย

คุณต้องมีการโยกย้ายสายสะโพกนะ
คุณก็ต้องมีลงลีลงลีลาให้เขารู้สึกประทับ
สับมาจะไปละมงละเมอตอนนอนด้วยนะ

ไม่ขนาดนั้นเออสับกันตรงนี้ก็พอแล้ว
จัดขึ้นมาแบบนี้นะเขาบอกว่าอยากจะเป็นการสืบสารวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวเมืองเหนือนะเจ้านะ
งานนี้ฝ่ายราชการประชาชนแล้วก็หน่วยงานต่างร่วมมือกันจัดขึ้นมาเห็นไหมคะสนุกสนานกันทั่วหน้าจริงค่ะ
เขาควงมีดควงดาบควงอะไรกันเข้ามาอย่างนี้แหละสนุกสนานกันจริงนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขันลาบเมืองลีลานี่แหละมันคือไฮไลท์ของงานเลย

ลีลาเด็ดไม่แพ้ใคร

เดี๋ยวนะ ลาบเขาเนี่ยใส่ใบกระท่อมลงไปด้วยหรือเปล่า
ดีดเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ
คือจะบอกว่าการแข่งขันลาบเมืองครั้งนี้มีมากถึงสิบแปดทีมเลยนะ
แต่ละทีมก็คือจัดเต็มอะเห็นไหมเต็มสำรับเลยอะค่ะ
มีจัดผักอะไรมาแล้วก็มีท่านประธานนะคะเป็นในอำเภอแม่ริมนะคะ
ชิมไปก็ยกย้ายใส่สะโพกไปนะลีลาทั้งคนทำทั้งคนชิมทั้งกรรมการนี่ว่ามีแพ้กันเลยนะคะ
อย่างแรกดูจากความละเอียดของเนื้อลาบต้องแบบละเอียดสับ
ให้ละเอียดอย่างสองก็คือลีลาการทำลาบต้องดี
มีลีลาด้วยและที่สำคัญเลยข้อสามคือรสชาติต้องอร่อยกลมค่ะ
แต่ละทีมใช้เวลาการทำลาบเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ
ถ้าหากว่าทีมไหนเนี่ยทำได้ดีตรงตามเกณฑ์ก็รับรางวัลไปเลยค่ะ
ซึ่งงานนี้ในอำเภอท่านก็มีความสุขมากในการที่เป็นกรรมการตัดสิน

ถือว่าได้อิ่มอร่อยกันได้มาแสดงความสามารถด้านการทำอาหาร
แล้วก็ได้มารวมตัวกันสืบสารประเพณีโบราณของชาวเมืองเชียงใหม่นะเจ้า
สนุกสนานสามัคคีกันด้วยเนาะ

สับสับสับเนื้อ ฝึกไว้ ฝึกไว้ฝึกไว้ผมมีโอกาสจะพาไปดูนะคะ

เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเอาไปเก็บหน่ออ้อยกัน
แล้วกลับมาประกอบอาหารทำเมนูอะไรยังไงไปดูค่ะ
ว้าว เป็น
เดี๋ยวนะเคลียร์กันให้จบ

ก็มันเหมือนยอดอ่อนหน่ออ่อนของอ้อยไงคุณ
มันมีหมดอะหน่อหวายหน่ออ้อยหน่อไม้กล้วยหน่อไม้

เก็บกันอย่างนี้แหละค่ะเอาไปตัดอ้อยในสวนอ้อยกันนะคะ
กินแบบกินแซ่บแบบสาวนา
กินแซ่บแบบสาวนาเนี่ยเขาพาเข้าป่าไปเก็บหน่ออ้อยเอาไปแกงนะคะ
เป็นป่าอ้อยของเขาเองนี่แหละไม่ได้ไปขโมยใครนะคุณนะ
เข้าป่าเข้าสวนอ้อยตัวเองไปแล้วเขาเลือกหน่ออวบนะ
เอามาตามปริมาณที่ต้องการแล้วก็กลับถึงบ้านป๊าบ
นี่เห็นไหมคะวิธีการก็คือปอกคล้ายหน่อไม้
หั่นเป็นชิ้นยาวแล้วก็ต้มกับน้ำเดือดใช่ไหม
แล้วพอต้มเสร็จก็มาฝานเป็นชิ้นเล็กบางใส่หม้อเอาไว้
แล้วก็ตำข้าวเบื่อข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วมาตำ
มันจะทำให้แบบเหมือนแกงมีความข้น

แล้วก็จากนั้นก็เอาไปน้ำคันใบย่านางมาใส่

ใช่น้ำน้ำคันใบยะนางเนี่ยมันก็จะให้กลิ่นของเขา
คือแกงทางอีสานส่วนใหญ่เขาจะใช้
น้ำใบย่านางแล้วก็ต้องใส่ข้าวเบื่อแบบนี้

แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า
แล้วก็ใส่ผงนัวใส่อะไรแล้วแต่อันนี้ปรุงรสกันไปนะคะ

ผักอีตู อ๋อ ใบแมงลัก อันนี้แม่ดิฉันทำนะ
อันนี้ส่วนตัวบางคนเขาจะใส่ผักพื้นบ้านลงไปด้วยนะคะ
แล้วแต่นี่อันนี้เขาใส่ตำลึงใส่อะไรไปด้วยนะ
เห็นไหมพริกลูกโดดอะไรอย่างนี้เขาก็เก็บมาจากบ้านนะคะ

ถ้าได้สดน้ำร้อนกับอากาศหนาวอย่างนี้คุณ
ฟินเหมือนกันนะเอาข้าวเหนียวจ้ำไปนะ

อ้อยมันต้องหวาน ดิ มันมันใช่ไหม ไม่ ไม่มันหน่ออ้อยมันก็จะเหมือนหน่อไม้คุณเออ มันมันมันไม่ได้มันมันมันจะไม่ได้มีรสชาติขนาดนั้นมันเหมือนหน่อไม้อ่อนๆเลยอะ เออ ไปลอง ทาน ดู อ่อนไปหาไป หาทานให้ได้แล้วกัน นะ คะอันนี้แซ่บแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบข้าวซอยอาหารเหนือแล้วก็จะพาไปที่พะเยาเจ้าพาไปที่ร้านนี้ร้านฮักส้มตำบ้านถ้ำเจ้า ที่นี่นะคะเลขที่หนึ่งห้าหนึ่งหมู่สิบเอ็ดบ้านถ้ำ
อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวค่ะเขามีเมนูข้าวซอยน่องไก่ค่ะร้านนี้บอก
น่องไก่ชิ้นใหญ่นะละลายในปากค่ะ

แล้วพูดกันปากต่อปากนะว่ามากินข้าวซอยน่องไก่ร้านนี้อิ่มจนจุก
อิ่มจนจุกเจ้า
เจ้าของร้านคือใครคุณบุษกรจันเป็งค่ะ
บอกว่าคือมีข้าวซอยสูตรเด็ดอยู่แล้วนะคะ

อย่างเช่นส้มตำขนมจีนน้ำเงี้ยวอาหารตามสั่ง
นี่ค่ะเปิดขายตั้งแต่เวลาสิบโมงเป็นต้นไปนะคะ

ใครที่อยู่พยาวไปเที่ยวหรืออยู่ใกล้อยากจะไปกินข้าวซอยแบบเมืองเหนือแต่แต่

รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ก็ให้คุณผู้ชมเอาไว้ติดต่อแล้วนะ

เห็นแบบนี้แล้วผมว่าเดี๋ยวต้องไปจัดแล้ว

งั้นคุณผู้ชมอย่ารอช้าเรื่องของกินเรายังมีอีก
เกี้ยวซ่าที่ไม่ธรรมดา
บอกเลยว่าเกี้ยวซ่าร้านนี้น่ากินน่าทานมากเลยครับ
ลองกันดูกับร้านนี้เกี้ยวซ่ามวยไทย

ไปดูกันหน่อยร้านนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งหกสามถนนกีฬากลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
มีมากมายหลายไส้เปิดออกมาตกใจอุ้ยมีด้วยเหรอ
ไอ้พวกแบบว่าไส้ที่แบบว่าเป็นรสลาบ เฮ้ยเกี๊ยวซ่ารสลาบไส้ลาบอย่างนี้
งั้นต้องไปถามเจ้าของคุณวีรยุทธ์แก้วพนาวหรือเอ
อายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าของร้านเผยว่าเมื่อก่อนเคยทำงานเป็นพนักงานบริษัท
แต่ก็มีความฝันอยากทำธุรกิจร้านอาหารเป็นของตัวเอง
แล้วด้วยความที่ว่าลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเป็นเชฟอยู่ต่างประเทศไง
เคยทำอาหารให้รับประทานก็บอกมันอร่อยดีนี่นะ
งั้นมาปรับปรับให้รสชาติมันเข้าแล้วมันถูกปากกับคนไทยมากที่สุด
แล้วด้วยตัวเขาเองเนี่ยก็ชอบเกี้ยวซ่าใช่ไหม
แต่ก่อนเปิดร้านต้องไปชิมร้านอื่น
จะได้รู้ว่าร้านอื่นเขาทำออกมารสชาติเป็นแบบไหน
แล้วแบบไหนที่เราชอบและลูกค้าชอบทานกัน
สุดท้ายได้มาเป็นแบบนี้
เป็นสูตรที่ลงตัวและเปิดร้านขายมานานกว่าสามปีแล้ว
ชื่อร้านเกี้ยวซ่ามวยไทยนั่นเองนะครับ

จุดเด่นของเกี้ยวซ่ามวยไทยของเขาเนี่ยอยู่ที่น้ำจิ้มสูตรพิเศษนะครับแล้วมากมายหลายรสชาติอย่างที่ผมบอก
ไม่ได้มีแต่รสลาบอย่างเดียวนะ รสแกงเขียวหวานก็มี รสกระเพราก็มา และตามด้วยไข่เออ ฮะ อ๋อเหรออา
ของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามีกลิ่นหอมชวนรับประทานกรอบนอกนุ่มในเป็นแบบนั้นเลยครับ
อะถามหน่อยสิราคาแพงไหมอยากซื้อหาทานแล้ว
ขายอยู่หน้าร้านนะฮะอยู่ที่ห้าชิ้นสี่สิบบาท

แล้วก็มีเกี้ยวซ่าที่ขายเป็นถาด ยี่สิบห้า ชิ้นบรรจุกล่องขายในราคา สองร้อยสามสิบ บาท

เขาบอกว่ารายได้นะสบาย สี่ถึงห้าหมื่นบาทต่อเดือนเลยนะ

โอ้ เกี๊ยวซ่ามวยไทยจำชื่อเอาไว้

แล้ววันนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีมาฝากด้วยนะจ๊ะ
ใครที่จะไปทานอาหารร้านนี้ก็บอกไปสิว่า
รู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าว
ก็ซื้อเกี้ยวซ่าถาดใหญ่ยี่สิบห้าชิ้นแถม
อีกสิบชิ้นฟรีไปเลยภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้ถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับมกราคมปีหน้านี้นะ
ธันวาถึงยี่สิบเอ็ดมกรา
คมปีหน้า หนึ่งเดือนเต็มสุดยอด
จัดไปใครสนใจไปอุดหนุนร้านเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้า
ไปจนถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือสามทุ่ม
จ้าอยู่โคราชบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ
ไปไม่ถูกก็สอบถามได้นะหมายเลขโทรศัพท์นี้เลยนะคะ
แต่บอกเลยว่าคุ้มนะซื้อ๒๕ชิ้นได้แถมอีกตั้งสิบชิ้น
จะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะโอ้โหคุ้มมาก
อยากจะขับรถไปโคราชเดี๋ยวนี้เลย
น่ากินคือเขาก็ดัดแปลงมีไส้ที่เป็นแบบอีสาน
แบบลาบก็เข้าไปอยู่ในเกี้ยวซ่าได้